คุณผู้ชมคะกรณีที่เด็กหญิงวัย สิบสอง ถูกวัยรุ่น ครับ
มารุมโทรมในร้านขายของจิปาถะ
คือตอนนี้ตำรวจเขาก็มีการสอบปากคำสี่วัยรุ่นแล้ว

ตำรวจบอกว่าถ้าภายในวันนี้ ไม่มามอบตัว ครับ
คือหลังจากนี้จะมีการออกหมายจับทันที
แต่มันมีเรื่องหนึ่งค่ะที่พ่อของเด็กวัยสิบสองเนี่ยบอกว่า
คนที่ก่อเหตุจากตอนแรกที่มันออกเป็นข่าวมาว่ามีห้าคน

จริงมันยังมีคนอื่นอีกรวมทั้งหมดเป็นเก้าคน
แต่ตำรวจบอกเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล
ถ้าเกิดว่าพบเพิ่มเติมเนี่ยนะคะยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดค่ะ
โดยพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์วิเชียนสรรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ในฐานะหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนในคดีนี้
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์
ถึงความคืบหน้าเรื่องของการสอบปากคำเยาวชนสี่คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ชุดคณะพนักงานสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสี่ฝ่าย
ได้สอบปากคำเด็กชายสี่คน
ทั้งสี่คนรับสารภาพว่าได้ร่วมกันลงมือข่มขืนจริง
แต่ว่ารายละเอียดของการพามาหรือว่าการชักชวนมานั้น
ตำรวจเขาบอกว่าขอยังไม่ให้ข้อมูลกับนักข่าว
ซึ่งตำรวจก็มีการสอบปากคำในทุกประเด็นนะคะ
ทั้งเรื่องของการชักชวนตั้งแต่ตอนแรก เรื่องของการร่วมกันลงมือ
รวมถึงรู้ว่าใครเป็นหัวโจกในการก่อเหตุด้วย
ทั้งหมดเนี่ยสี่คนเนี่ยนะคะให้การสอดคล้องกันตรงกัน
แล้วก็ยังไม่ได้มีการซัดทอดไปหาคนอื่น
นอกเหนือจากห้าคนที่ร่วมกันลงมือ
ทีนี้ตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสี่คน
ความผิดก็คือฐานร่วมกันโทรมหญิง
แล้วก็คุมตัวเข้าสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กจังหวัดสระบุรี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะทีนี้อีกหนึ่งคน
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการเข้ามอบตัว
เมื่อวานนี้ติดภารกิจต้องไปขึ้นศาลที่จังหวัดชนบุรีในคดีอื่น
แล้วบอกว่าจะมาเข้าพบกับตำรวจในวันนี้
เมื่อคืนตำรวจก็รอทั้งคืนนะคะยังไม่มาพบ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่มาอีกก็จะมีการออกหมายจับต่อไปนะคะ
ส่วนประเด็นที่พ่อของน้องวัย สิบสอง ปีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เพราะพ่อเขาก็ไปออกรายการทีวีก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคนที่ร่วมก่อเหตุ
มันมีมากกว่าห้าคนเรื่องนี้ตำรวจก็สั่งการให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ย
สอบปากคำเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะขยายผล
ไอ้ที่บอกว่ามันมีเก้าคนมันมีใครนอกเหนือจากนี้อีกไหม
แต่ว่าจากการสอบปากคำเยาวชนวัย สิบสอง ปีที่ถูกข่มขืน
ก็ยืนยันค่ะว่ามีห้าคนที่ร่วมกระทำชำราว
อีกกรณีหนึ่ง ที่บอกว่าตอนแรกมันมีข่าวมาว่าเป็นนกต่อครับ
ลวงเด็กวัยสิบสองไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
คนที่บอกว่าเป็นนกต่อคนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ
เพราะว่าโดนข่มขืน เรื่องนี้เนี่ยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้มาแจ้งความดำเนินคดี

ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็จะสั่งการให้คณะพนักงานสอบสวนเนี่ย
เชิญตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดในวันนี้ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าถูกกระทำจริงตกเป็นผู้เสียหายจริง
อันนี้ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองต่อไป
ส่วนน้องวัย สิบสอง ปีเนี่ยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในความคุ้มครองดูแล
ของทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ซึ่งพักอยู่ที่บ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรีนะคะ
มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพคอยให้ความดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนกระบวนการหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องมีการประเมินความพร้อม
ในการดูแลน้องวัย สิบสอง ปีว่าครอบครัวเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหน
แล้วก็อาจจะต้องมีการแยกแม่และเด็กออกจากกันชั่วคราวก่อน

แต่ยังไงก็ตามจะต้องมีการหารือกับทางคณะทำงาน
สหวิชาชีพทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
หลังจากที่ทีมข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุย
กับทางด้านหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องดูต่อนะครับ
ว่ามีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า
นกต่อหรือว่ามีมูลข้อเท็จจริงอะไรอีกนะครับ